ข่าวนี้เนี่ยเชิญชมด้วยตาท่านเองเป็นวินาทีสุดสยองสยองขนาดไหน
ขับรถไปตามทางอยู่ดีไฟก็สาดไป
พอไฟสาดไปเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าริมทางเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกติฮะ
มันเหมือนเป็นเงาปริศนาแล้วโผล่มากลางค่ำกลางคืน

อันนี้เรียกว่าเงาประหลาดมาสั่นประสาทตอนกลางคืน
เหตุการณ์นี้ดูครั้งแรกอาจจะไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่
ดูช้าอีกสักที เป็นเงาปริศนาฮะ โผล่มาแบบนี้เลย
แต่อยากเห็นชัดอีกทีว่าตกลงแล้วไอ้เงาที่ว่านี้
เฮ้ยมันมองทะลุไปได้เลยนะคือถ้าจะบอกว่าเป็นต้นไม้ก็เข้าใจ
แต่ต้นไม้จะมาอยู่หน้าเจดีได้ยังไง นะฮะแล้วเป็นเงา ครับ
เพราะว่าสามารถมองทะลุเหมือนชั้นของเจดีร้างได้
เหมือนเป็นรูปร่างลางแบบยังไงอย่างนั้นเลยครับ
เหมือนแกเป็นเป็นทีมข่าวทีมงานที่ทำคอนเทนต์เรื่องของพูดผีปีศาจเหมือนกัน
ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้บอกพี่กัดนะว่าที่ไหนขับรถไปแล้วเห็นไม่ใช่คนเดียว
เห็นพร้อมกันทั้งรถฮะจนกระทั่งมีเสียงหุ้ยเกิดขึ้น
เหมือนทุกคนทุกสายตาส่องไปมองไปตามปลายทางปลายไฟหน้ารถเห็นเหมือนกันกับเหตุการณ์ครั้งนี้
คนที่ดูในโลกโซเชียลมีเดียบอกพี่มันเงากิ่งไม้ไงข้างหน้ามันเหมือนมีกิ่งไม้
แล้วพอไฟรถเนี่ยมันสาดไปมันก็เลยสะท้อน
แต่ยังไม่ทันได้ขึ้นมือยืนอยู่ในสภาพที่โครงสร้างเนี่ยชุดของเขาเนี่ยเป็นพุ่มๆลงมาข้างล่าง
แต่ยังไม่ได้มีการขึ้นมือ ถ้าหากเขาขึ้นมือเมื่อไหร่เนี่ยขนคอของทุกคนจะตั้งชันเหมือนกับผม แต่เงา
เหมือนแบบนี้จริงเห็นไหมรูปทรงเนี่ยตัวหัวไหล่อะหัวไหล่มันจะดูแบบเป็นแท่งๆอะเป็นไหล่ตรงๆอะ
เหมือนเป็นชุดของชุดไทยแบบซ้ายมืออันนี้ตัวอย่างนะอันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูว่าสิ่งที่โนอาเขาเห็นเนี่ยประหนึ่งคล้ายกับซ้ายมือของท่านผู้ชม
แต่ตอนนั้นมันเป็นแค่เงามันไม่ได้เป็นร่างแบบซ้ายมือแบบนี้เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ไม่ได้บอกว่าที่มาที่ไปอยู่ที่ไหน
แต่ที่จะบอกไว้คือหลังจากงานนั้นวันรุ่งขึ้นไม่นอนเลยครับตื่นแต่เช้าเลยรีบไปใส่บาตรทันทีอุทิศส่วนกุศลให้กับเงานางรำที่ว่าอยู่นี้นี่คือเจดีย์ร้างและเจอร่างปริศนาเกิดขึ้นครับ